คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของ

ไม่เยอะมากไม่เยอะก็ไม่ดีนะ
เพราะว่าเราเปิดอุณหภูมิตู้เย็นไว้

ทำอะไรก็ให้เหมาะสมแต่กรณีไฟไหม้ตู้เย็น

เพราะว่าน้องเขาเอาของเข้าไปแช่

แล้วมันยัดอยู่ข้างในทำให้

ใช่จนทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นนะคะ

อุบลราชธานีที่หอพักแห่งหนึ่ง

แล้วก็อัดแน่นไปด้วยของที่แช่ในตู้เย็น

อุบลราชธานีหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
เสียหายทั้งตู้เลยค่ะ เพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เอง ก็คือเพื่อนนักศึกษาข้างๆเนี่ยนะคะ ห้องข้างๆเนี่ยเห็นควันลอยผ่านช่องบานเกล็ดออกมา และจากนั้นได้กลิ่นเหม็นไหม้ด้วย จึงเปิดประตูออกไปดู ทีนี้เห็นควันเต็มห้องอยู่ข้างๆตัวเองเลยนะคะ ซึ่งคนที่อยู่ห้องข้างๆ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เขาเป็นคนเช่าแต่ทีนี้เขาไม่อยู่ห้องสิคะ ก็เลยแจ้งแม่ ครับ
หน้าที่ดับเพลิง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระดมรถดับเพลิงมาถึง ห้า คันค่ะ ใช้เวลา สิบ นาทีควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามอเตอร์ของตู้เย็นน่าจะทำงานหนักทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรก่อนที่จะลุกลามไหม้ตู้เย็นและของแช่ทั้งหลายอยู่ในตู้เนี่ยเสียหายทั้งตู้ นอกจากนี้ไฟก็ลามไปติดผนังห้องไหม้
ความเสียหายทั้งหมดประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ